เพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณมูซาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ญาติโยม นะ ญาติโยมญาติโยม

มูลค่าห้าพันบาท
คุณมูซา ร้อง

คุณมูซาร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
พันบาทก่อนนะให้ฉันตายก่อนที่รักครับ
เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของเจ้าพ่อเพลงหวานทีเดียว

เอาล่ะคุณมูซาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
เพลงที่สองนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
เพลงนี้เป็นเพลงเพราะของยุคนี้อีกเพลงหนึ่งเลย
อินโทรก็เป็นเอกลักษณ์มาก
มีเสียงปึ้งปั้งปึ้งปั้งเล็กน้อย

เพลงนี้จะยากกว่านิดหน่อยเพราะว่าเป็นเพลงสมัยใหม่กว่าเพลงที่แล้วหน่อย
แล้วก็เป็นของศิลปินคนใหม่ขึ้นมาแต่ก็ดังมากเหมือนกันครับผม

พออินโทรเพลงขึ้นดิฉันชอบสายตาพี่คุณจัง
มองคุณแบบว่าด้วยสายตาประมาณว่าเพลงนี้เหรอเสร็จน้องค่ะ
ทำท่า

ก็ต้องร้องเพลงมาก็ต้องรู้บ้าง
ทำสายตาแบบนี้เพลงนี้เพลงนี้อย่างนี้เลย

มาสมัครมาได้ครับสมัครได้หมดนะครับ

เรานี่หลอกล่อกันจนลืม

มีครับตกลงว่าจะเล่น

เล่น

คุณมูซานะครับตกลงที่จะเล่น

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

จะรอช้าทำไมล่ะคะเล่นเกมไปกับพวกเราค่ะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณมูซาตกลงที่จะเล่น โดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
ก็แสดงว่ามีความมั่นใจมากทีเดียวนะครับ
ขอให้ทำได้สำเร็จพร้อมนะครับ

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง มาครับ

เขามากรมทหาร
หนุ่มทบสองลูกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล
แวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้
ลมดึกโชยมาวิววี
คงหลับฝันดีกันตลอดคื
หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวน
เสียจนดึกดื่นเดือนเงาดาวตก
เสียงนกกลางคืนแวว
สอนเสียงปืนจากชายเขาไกล

ได้ฟังเสียงเพราะของคุณมูซาอีกแล้วนะฮะ

ร้องดีอีกแล้วร้องดีทุกเพลงนะฮะ
เป็นไงครับร้องไปแล้วคิดว่าเราร้องถูกไหมครับ

เพลงที่สองครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณมูซาร้องได้หรือร้องผิดครับ

ร้องได้ร้องได้ร้อง

เพลงที่สองนะครับ มูลค่า
หนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณมูซา
ร้อง
คุณมูซา
ร้องได้ครับ

ร้องได้

มานี่
นิ่มค่ะร้องได้ด้วยเสียงนวลใน

หนึ่งหมื่นบาทครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสองเพลง
เพลงค่ะเพราะเลยนะเรียกว่าเพราะ
เพราะเลยนะครับรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ก็ค่อยไล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
เพลงที่หนึ่งเพลงที่สองดูเหมือนกับว่ามันจะยาวนาน
นิดนึงแต่เดี๋ยวพอไปถึงลึกนะครับ
ที่เจ็ดเพลงที่แปดแล้วมันจะบีบหัวใจมากกว่านี้
เพลาบ้างยังอาการตื่นเต้น ไม่เพลาเลยเหรอ ไม่เพลา

ตลอดเลย อยากจะไปเข้าห้องน้ำ เก่งนี่คืออะไรฮะ
นี่ไง กระอักกระอ่วนกระอัก
อ้วนมวลทอง พอเวลาจะขึ้นมา ความตื่น
เต้นมันจะมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้

ที นี่นี่เรื่องเรื่องจริงเลยนะ ใช่

เพลงเมื่อกี้ที่คุณมูซาร้องไปนะครับ
ก็เป็นเพลงทบสองลูกอีสานนะครับ
ของคุณไผ่พงศธรนะฮะก็เป็น
เพลงที่สร้างชื่อเสียงและเป็นเพลงรางวัล
เลยนะฮะของคุณไผ่เพราะว่าเนื้อหาดีมากเนื้อหากล่าว
ถึงเรื่องราวของทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
นะฮะที่แต่งโดยคุณวสุห้าวหารเป็น
เพลงที่มีเนื้อหาดีทีเดียวนะฮะ
ก็เป็นเพลงที่ทำให้คุณมูซาผ่าน
ที่สองไปได้นะครับเดี๋ยววันหน้าเรามาดูว่า
คุณมูซาจะไปได้ถึงไหนนะครับ

วันที่เก้าวันที่สิบนะคะแล้วก็วันที่
หก สิบเจ็ด นี้นะคะเมษายนนะคะรายการ
ร้องได้ให้ล้านจะชวนคุณคุณมา
ร้องได้ให้บุญกันค่ะ มาสนุกกับ

ทั้งสิบสองท่านนะครับมาเชียร์ให้เหล่าศิล
เหล่านี้ร้องได้แล้วก็ร้องให้ถูกนะครับ
พื่อสะสมเงินรางวัลนะครับเราเอาไปมอบให้
กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรม
ราชินูปธรรมนะครับก็ได้บุญกัน
ทั่วหน้าเลยทีเดียว ค่ะแถมคุณผู้ชมนะคะ

รัฐแอปพลิเคชันได้อีกด้วยนะคะ ครับ

แฟนเพจของร้องได้ให้ล้านครับค่ะอ่านะครับวันนี้ก็
เสร็จสิ้นกันเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ติดตามรายการ
ของเราได้นะครับทุกวันเสาร์และวัน
อาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็นทางไทย
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ แต่ความสนุก
ยังไม่จบนะคะคุณผู้ชมยังสามารถไป
ติดตามมุกหลุดภาพขำได้นะคะ
ในเฟซบุ๊คแฟนเพจของพวกเรานะคะพิมพ์ง่ายภาษาไทยค่ะร้องได้ให้ล้าน
เจอเลยค่ะคุณขาจุบุจุบุ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับใน
วันหน้านะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดีใจที่สุดวันนี้ที่ตัวเองได้มายืนอยู่ที่รายการนี้

แล้วก็วันนี้ได้เห็นรอยยิ้มแม่เวลาที่เขานั่งดู

ต้องบอกว่าขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านมากครับ
ขอบคุณไทยรัฐทีวีที่ทำให้ฝันของผมเนี่ยเป็นจริง

เดือดร้อนแล้ว

สำหรับคุณ มูซานะครับ หล่อจริง
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่นเล่นเล่นเล่นครับ